ส่วนอีกคดีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับตกลงผู้ต้องหาออกมามอบตัวแล้วนะครับ
คดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะฮะสืบเนื่องมาจากแมลงพลัด
แมลงพลัดที่ชาวใต้ชอบนำไปปรุงอาหารนะครับมันจะอยู่บนต้นไม้ต้นกระถิ่นเทพาเนี่ย
ที่ชาวบ้านเขาไปเก็บกันในพื้นที่ตำบลนาพญาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
เนี่ยค่ะแมลงพลัด ครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ยมันมีเหตุการณ์
ก็คือตอนที่ชาวบ้านเขากำลังไปรุมเก็บกันเนี่ยนะเป็นต้นกระถิ่นในหมู่บ้านนะ
ชายคนหนึ่งขับรถผ่านมาแล้วก็ถามชาวบ้านว่าจะเก็บกันหมดเลยเหรอ
เหรอ มีคนมาในรถด้วยนะแล้วก็ไม่รู้ยังไงล่ะ
ถึงขั้นลงจากรถไปหยิบขวานมาไล่ฟันชาวบ้านจนบาดเจ็บไปสามคน
หนึ่งในนั้นสาหัสหนึ่งคนนะครับอ่าเพราะว่าถูกฟันเข้าไปที่
ลำคอด้านขวาแผลลึกถึงกระดูกจนกระโหลกศีรษะลาว
ตอนนี้อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายอยู่ที่โรงพยาบาลหลังสวนนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุนะครับ คือนายสมพัฒน์ มุสิกสารอายุสามสิบปีนะฮะ
หลังก่อเหตุแล้วก็หลบหนีเข้าไปในป่าในพื้นที่นะครับล่าสุดวันนี้ออกมามอบตัวแล้วนะครับ
แล้วก็มาให้ปากคำกับตำรวจสพหลังสวนจังหวัดชุมพรนะ
โดยผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับก่อเหตุไว้เมื่อกลางดึกยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับ
คนที่สาหัสคือนายสมใจแย้มสกุลอายุห้าสิบสองปีนะครับ นายสมพัฒน์หลังจากหนีเข้าไปในป่า
ใกล้กับจุดเกิดเหตุวันนี้ออกมามอบตัวกับตำรวจสพหลังสวนนะครับ
สพหลังสวนก็ สอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วนะครับ
บอกว่าผู้ต้องหาออกมามอบตัวเดี๋ยวนัดมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่นายสมพัฒน์ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยนะเขาก็อ้างว่าอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุนะเขาขับรถกลับมาจากบ้านพ่อ
มากับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคนมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังเก็บแมลงพลัด อยู่ใต้ต้นไม้เป็นต้นกระถิ่นเทพาอยู่ริมถนน
รถเขาไม่สามารถผ่านไปได้เขาก็บอกให้ชาวบ้านหลีกทาง
แต่ชาวบ้านไม่ยอมแล้วเดินมาล้อมรถของเขาพยายามจะมาเปิดประตูที่นั่ง
ตรงข้างคนขับที่ภรรยาเขานั่งอยู่ด้วยอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
หลังจากนั้นมีคนเข้ามาตบหน้าสองครั้งด้วยความเป็นห่วงภรรยากับลูก
เขาก็เลยวิ่งลงจากรถไปหยิบขวานท้ายกระบะเอามาป้องกันตัว
เขาไม่ได้ฟันใครเขาแค่ใช้ขวานเวียงไปเหวี่ยงมา
ซึ่งไม่รู้ว่าไปถูกใครบ้างไม่รู้ว่าใครบาดเจ็บบ้างหรือไม่
แล้วเขายังถูกชกเข้าที่หน้าด้วยถูกชาวบ้านรุมทำร้ายด้วย
ป๊อกผมก็ให้ไปดูผมให้ไปดูก็สต็อปเลยครับ ตบมาจากไฟนี้ เต็มหน้าเลยครับ ผม ครับ แล้ว ซึ่งทำพืชต่อ
ตามต้นไม้ใช่อยู่ครับ ไม่ตามต้นไม้ถูกแต่นี้แต่ ในช่วงนี้ครับ ครับต้นสายครับ เขาตีสายรถตลอด อ๋อตัดไม้ อ๋อแต่งไม้แต่ให้ ครับ อืม
ก็เอาลงไปเพื่อป้องกันตัว ผมต้องการถามว่าใครอยู่กับผม
เลยถือคว้านไป เพื่อจะได้ป้องกันตัว เออ อืม เออ ครับ ครับผมบอกอย่าเข้ามา นะครับ เข้าวันลุกมันเลยผมก็ถอยไปเลยนะ ว่าเอ่อเอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยฝ่ายแล้วเนี่ยบุกเข้ามา
ผมผมก็วิ่งไปทีนึง ขอวิ่งไปไว้นี่ไว้นี่ข้ามมาครับ ครับ ผมก็วิ่งไปทีนึง ครับ แล้วก็วิ่งแบบเนี้ยประมาณสามสี่ทีนะครับ ครับ แล้ว
ต้นกระถิ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าเขากับภรรยาเนี่ย
ถูกทำร้ายก่อนหลังเกิดเหตุเขายังพาภรรยาไปโรงพยาบาล

มีบาดแผลที่ศีรษะเย็บเจ็ดเข็มมีรอยช้ำที่แผ่นหลังด้วยเขาก็ถูกทำร้าย

ตำรวจก็สอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับเพราะว่าถือว่ามามอบตัวนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะเรียกคนเจ็บที่ถูกนายสมพัฒน์ทำร้ายเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
แต่พยานที่เป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะ เขายืนยันนะว่า
นายสมพัฒน์เนี่ยไปทำร้ายชาวบ้านจริงนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านประมาณสิบคน
กำลังเขย่าต้นกระถิ่นเพื่อจะเก็บแมลงพลัดเอาไปทำอาหารเป็นกระถิ่นเทพาต้นใหญ่นะครับ
จู่นายสมพัฒน์ขับรถกระบะผ่านมาในรถมีคนนั่งอยู่สองสามคน
ขับมาจอดริมถนนไม่ใช่ว่าชาวบ้านไปขวางทาง
แล้วก็ตะโกนถามชาวบ้านว่าจะขยมเอาแมลงพลัดจนหมดต้นเลยหรือไง
ก่อนจะขับรถไปเอาขวานที่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจุดเกิดเหตุ
ไม่ใช่ว่าลงจากรถแล้วไปหยิบขวานหลังรถ
พอกลับมาถึงมาจอดรถตรงต้นกระถิ่นแล้วถือขวานวิ่งตรงมาไล่ฟันชาวบ้าน
ต้องพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
แต่นายสมใจแย้มสกุลอายุห้าสิบสองปี สะดุดล้ม
ก็เลยถูกนายสมพัฒน์ฟันเข้าไปจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วนายสมพัฒน์ก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
พยายามจะใช้ขวานฟันผู้หญิงคนหนึ่งในบ้านด้วยนะ
แต่ว่าสามีเนี่ยเขาช่วยเอาไว้ได้ทันแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไป
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายสมพัฒน์คือพยายามฆ่านะครับ
กับบุกรุกเคหสถานในยามวิการนะฮะอ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขยายผลในการสอบปากคำต่อ
เพราะว่าก็อ้างไม่ตรงกับที่ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาให้ปากคำเลย
ผู้ต้องหาจะอ้างอะไรก็ได้แต่พยานเขาหลายคนเขาเห็นเหตุการณ์อยู่
ก็ต้องให้ภรรยากับลูกที่บอกว่าอยู่ในรถด้วย
ก็ต้องมาให้การกับตำรวจว่าเออมันเป็นยังไงกันแน่
แบบที่สามีเล่าหรือว่าแบบที่ชาวบ้านเขาเล่านะครับ